คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู
มูแต่รู้ มูแล้วต้องรู้เรื่อง
เร่เข้ามาจ้าเร่เข้ามาสองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามา
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้านะอาอาเตียอาม่าอากงอา
เออเปิดร้านแล้วจ้าวันนี้ใบตองเปิดร้านแล้ว
มาช็อปกันให้ร้านแตกเลย ซี เอฟ กันไปเลยรัวรัวรัวรัว
กริ๊งกริ๊งกริ๊งกริ๊งวันนี้มีเรื่องดีเรื่องมูมา
เอาใจทุกสายมูที่เป็นขาช็อปช็อปกันให้จุใจกันไปเลย
เอ่อ เอ่อ ขา เอออะไรคะพี่รัน
วันนี้มาแปลก อยู่ดีๆวันนี้คุณน้องมาอ้าว
เป็นแบบแม่ค้าขายของ ซะงั้นถูก ต้องใช่แล้วเนี่ยแปลว่าเข้าใจใช่ไหมว่าวันนี้ใบตองมักขายค่ะ
ขายของเลยนะคะคนค้าขายเนี่ยเขาก็จะมีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ
จะมีสิ่งที่แบบว่าเป็นแบบอะไรที่มันทำให้เราค้าขายดี
ก็คือเรื่องของความหมู่ให้ขายของปัง
และที่ไม่ต้องเคยเห็นนะมันมีเยอะแยะมากมายหลากหลายอย่างเลยนะ
ใช่ไหมพี่รันเคยเห็นใช่ไหมเวลาเราไปตามร้านคงร้านค้าเนาะ อ่าจ้ะ
เห็น เห็นใช่ไหมแต่ว่าบางคนอาจจะไม่รู้ว่า
เราควรจะบูชาอะไรถ้าเราค้าขายวันนี้ใบตองมีมาฝากคุณผู้ฟังแบบจุใจแน่นอน
แต่คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังทุกครั้ง รู้เรื่องไหมมันเร็วไปไหม
อยาก อา แล้วแต่ละ มาถึง ขนาด นี้แล้ว เอาใหม่ เอาใหม่ คำ เตือนคำเตือน อันนี้ซีเรียส
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ อ่าก่อนอื่นเลยต้องขอกราบ อ่าครับผม
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องค่ะ สวัสดีผู้ฟังทุกๆท่านนะคะสวัสดีครับ
กลับมาพบกับใบตองรัชตะวันกันอีกครั้งในรายการมูแต่รู้มูแล้วต้องรู้เรื่องกันอีกเช่นเคย
ครับผมและพี่รันคนเดิมเหมือนเดิมจ้ามาเหมือนเดิมจ้า จ้ามาเลยมาเลย
พ่อแม่พี่น้องจ๋า อี พี นี้มีเรื่องราวดีๆสายมูเกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายมาฝาก
เอาใจบรรดาพ่อค้าแม่ค้าเลยเดี๋ยวนี้พ่อค้าแม่ค้านี่ไม่ว่าจะเป็นเปิดหน้าร้านเอง
ช็อปออนลงออนไลน์อะไรเยอะแยะมากมายหลายคนอาจจะเป็นมือใหม่ด้วย
แล้วก็อยากได้เครื่องยึดเหนียวทางจิตใจอย่างเช่นเครื่องรางวัตถุมงคลสายค้าขายให้เงินทองมั่งมีเงินเข้ารัวนะคะ
คุณผู้ฟังที่ฟังอยู่เนี่ยขายอะไรกันบ้าง ไม่เออไม่ได้ให้ฝากร้าน แต่ให้คอมเมนต์มาพูดคุยกันอืม
ว่าค้าขายอะไรยังไงกันบ้างสามารถแชร์เรื่องราวให้เพื่อนๆได้แลกเปลี่ยนกันได้ที่คอมเมนต์ของเราได้เลยนะจ๊ะ
แล้วก็เจอเรื่องราวดีๆยังไงก็เอามาฝากมาแชร์กันได้เช่นเดียวกันใบตองก็ตามอ่านทุกๆคอมเมนต์ของแฟนๆรายการแน่นอน
และถ้าเรื่องไหนน่าสนใจ เ ดี๋ยวจะขออนุญาตเลย ยกมาถ่ายทอดให้ผู้ฟังท่านอื่นได้ฟัง ในโอกาสต่อๆไปกันด้วย อะ ครับอืม เอ อดี ๆ ๆ ๆ
และสำหรับวันนี้ เครื่องรางหรือวัตถุมงคลตามความเชื่อเนี่ยมีแตกต่างกันออกไปมากมายครับ
วันนี้ใบตองก็เลยรวมมาฝาก สามอย่างด้วยกัน อืม อา
อย่างวันนี้ไม่ต้องตั้งใจคัดสรรมาฝากคุณผู้ฟัง
อย่างเต็มที่ใครที่เป็นสายค้าขาย
ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงค่ะ

อันนี้รู้จักแน่นอนอยู่คู่คนไทยมาอย่างยาวนาน

นางกวักมีที่มาที่ไปยังไงบ้าง
ขยับเข้ามาใกล้ๆอีกนิดนึงอีกนิดนึง
อีกนิดได้ไหม พอแล้วนะ จะเล่าให้ฟัง พอแล้วพอดีแล้วโอเค
ตามข้อมูลในที่ ค้นหามาให้คุณผู้ฟังได้ฟังเนี่ยนะ ครับอืม
กวักนะคะเป็นเทพีแห่งโชคลาภตามคติไทยอืม
ถือว่าเป็นของขลังนะเป็นของขลังชนิดหนึ่ง
มีลักษณะเป็นรูปศักดิ์สิทธิ์นะคะก็คือทำให้เป็นรูปผู้หญิง
เครื่องแต่งกายแล้วก็เครื่องประดับแบบตามธรรมเนียมไทยก็คือชุดไทยเนอะ
และท่านั่ง พับเพียบ นั่งพับเพียบ ครับอา เรียบร้อย
มือซ้ายวางลงแล้วก็แตะข้างลำตัวหรือบางบางรูปปั้นก็จะวางบนตัก อ่า
ส่วนมือขวายกขึ้นระดับหัวไหล่
ทำท่ากวักกวักมือหรือเรียกเข้ามาหาอย่างนี้ค่ะ

ของจากประเทศไทยอ่ะค่ะมีทั้งนั้นใช่มีกันเกือบทั้งนั้นเลยแล้ววางอยู่หน้าโต๊ะหน้าเคาน์เตอร์เขาเลยใช่เป็นเหมือนแบบนางกวักนำโชคนำราบอย่างงี้เลยใช่ครับแต่จริงจริงน่ะชาวต่างชาติยังชื่นชอบเลยถูกต้องเขานะคะมองว่าเป็นแบบเออเป็นเครื่องรางอย่างถ้าญี่ปุ่นก็จะเป็นแมวใช่ไ
ของกลุ่มชนที่ใช้ภาษาไทยเป็นสตรีไทยคนแรกแรกที่มีความสามารถเกี่ยวกับการทอผ้านะคะครับแล้วก็กลายเป็นสินค้าที่สามารถแลกเปลี่ยนกับสินค้าชนิดอื่นอื่นอืมเพื่อการยังชีพหรือว่าสร้างรายได้เนอะอ่าฮะโดยคติความเชื่อนนางกวักแบบเดิมเนี้ยก็ตกทอดกันในกลุ่มชาวไทยต่างต่าง
สำคัญในกิจกรรมคือกวักอะค่ะกวักก็คืออุปกรณ์ที่ใช้ปั่นได้นั่นแหละเหมือนเป็นการเชิญผีบรรพชนมาลง คนทรงเพื่อมาเยี่ยมลูกเยี่ยมหลานแล้วก็ทำนายทายทักดวงชะตาของหมู่บ้า น นอกจาก นั้นก็ยังมีการพบกิจกรรมเช่นเดียวกันเนี่ย ในหลากหลายชุมชนด้วอาอ๋อ โอเคอา อา อา ครับ ครับผมยอย่างชุมชนลาวครั่งบางแห่ง

เราจะตั้งยังไงให้แบบเสริมดวงทั้งเราเสริมดวงทั้งองค์แม่นางกวักด้วย
อยากรู้เนาะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ
การบูชาบนหิ้งเนี่ยนะคะจะให้ตั้งทางขวามือใกล้กับประตูร้าน
สังเกตไหมล่ะว่าทำไมแม่นางกวักถึงอยู่ด้านหน้า
ให้ตั้งใกล้กับประตูร้านทางด้านขวามือ
หรือว่าใครขายของที่เป็นแผงรถเข็นให้เน้นตั้งไว้ฝั่งขวาเลยค่ะ
แล้วหันหน้าไปทางหน้าร้านคือหันออก
ให้เหมือนแบบว่ากวักลูกค้าเข้ามา อ่าโอเค
ถ้าหากบูชาพร้อมพระพุทธรูปหรือเทพองค์อื่นอันนี้สำคัญนะ
ควรแยกหิ้งแล้วก็วางเอาไว้ต่ำกว่าพระพุทธรูปนะคะ
ตาม ลำดับลงมา เนาะ โอเค ตาม ลำดับครับ
ส่วนของบูชาจะบูชาด้วยผลไม้แล้วก็อาหารคาวหวาน
ดอกไม้แล้วก็ทูบเก้าดอกนะคะรวมไปถึงพวกเครื่องประดับสตรีต่าง
อืมสร้อยแว้นกำไรอะไรวะไปนะคะอ่าเครื่องประดับสวยเนอะ
ใช่แล้วอาสาธุกันทั่วหน้าค่ะขายร่ำรวยเฮงๆปังๆหมดเกลี้ยงทุกร้านนะจ๊ะ
เพียงครบถ้วนสมบูรณ์ค่ะสำหรับองค์แม่นางกวักนะ คะผู้เมตตาสำหรับพ่อค้าแม่ค้า จ้ะ
ทีนี้มาถึงเครื่องรางวัตถุมงคลชิ้นที่
ที่ใบตองจะนำมาฝากกันในวันนี้ชิ้นที่สองเนี่ยต้องบอกว่าในหลายปีหลังมาเนี้ยโอ้โห
กระแสแรงมากมากมากมากมาก อืม โอ้ถ้าคุณน้องเล่นมาแบบนี้ต้อง ถือว่าแบบมาแรงแซงทางโค้งทุกโค้งแน่ๆเลย
แซงทุกโค้งมาแล้วเข้าเส้นชัยไปเลยนะคะที่ พูดถึงนั่นก็คือไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ค่ะ จ้ะ โอ้โห ตอนนี้ไม่มีใครไม่รู้จักไอ้ไข่ วัดเจดีย์แล้วถือว่า เป็น เครื่องรางที่โด่งดัง มากๆฮอตฮิตติดกระแสในช่วงยุคนี้มาก ซึ่งวันนี้มีเรื่องราวของไอ้ไข่หรือบางคน โอเค ใช่ แล้วมาก อ่า

ว่าตา ไข่ ของวัดเจดีย์มาฝากคุณผู้ฟังกันด้วยนะคะ เล่าให้ฟังตามตำนานกันก่อนนะคะ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ฮะ อ๋องั้นเอาตามตำนานนะ เดิมทีเนี่ยนะ วัดเจดีย์ค่ะเป็นวัดเก่าโบราณเกือบร้อยปีละ ตา ไข่ จัดไปครับผม มาเลย เดี๋ยว มันจะเป็นนิทาน จ้ะ อืม
ตั้งอยู่ในอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชเนาะ
ต่อมานะคะหลวงปู่ทวดค่ะพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง
ท่านได้มาปักกรดอยู่ที่วัดแห่งนี้
แล้วก็ทราบมาว่าพื้นที่วัดแห่งนี้มีสมบัติโบราณ
รวมถึงเป็นศาสนสถานโบราณนะคะ
ก็ได้สั่งให้ไอ้ไข่เนี่ยไอ้ไข่ซึ่งเป็นเด็กชายอายุสักประมาณเก้าขวบ
ซึ่งเป็นลูกศิษย์ที่คอยติดตามรับใช้หลวงปูทวช
ให้ไอ้ไข่เฝ้าสมบัติเหล่านั้นไว้
ป้องกันไม่ให้คนที่ไม่ดีมาขโมยทรัพย์สมบัติไปได้
ยขโจรนั่นน่ะ กันขโมยว่าง่าย
ซึ่งจุดนี้แหละค่ะที่มีการเล่าขานสืบต่อกันมาหลายรูปแบบ
บางตำนานก็เล่าบอกว่าเดิมทีไอ้ไข่เนี่ยเป็นวิญญาณที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ทวดอยู่ก่อนแล้ว
หลวงปู่ทวดก็เลยวานให้ไอ้ไข่ที่เป็นวิญญาณเนี่ยเฝ้าสมบัติเหล่านั้นเอาไว้
แต่บางตำนานก็เล่าว่าไอ้ไข่เป็นเด็กผู้ชาย
ที่เกิดแล้วก็จมน้ำตายที่วัดแห่งนี้
อ๋อ ก็คือเกิดอุบัติเหตุที่วัดแห่งนี้
อุบัติเหตุจมน้ำตายที่วัดแห่งนี้หลวงปู่ทวดก็เลยวานให้ไอ้ไข่เฝ้าสมบัติของวัดแห่งนี้เอาไว้

ในช่วงแรกวัดเจดีเป็นที่รู้จักเพียงแค่ชาวบ้านในพื้นที่เท่านั้นเนาะ
เพราะว่าเป็นวัดธรรมดาทั่วไปในหมู่บ้านในชุมชนนะคะ
จนได้มีกองร้อยทหารพรานเข้ามานอนพักอยู่ที่วัดแห่งนี้
ลอดคืนจน ไม่สามารถจะหลับลงได้เลย ใช่ชาวบ้านแถวนั้นก็เลยเล่าตำนานของไอ้ไข่อะให้ทหารเหล่านั้นฟัง ทหารพรานกลุ่มนั้นโอ้โหขนลุกซู่ จุดธูปเลยไหว้ขอขมาและบอกกล่าวกันว่าจะขอมา นอนพักค้างอ้างแรม อา ความซุกซนของเด็กอะเนาะ อืม อา ครับอืม
เพื่อทำการตั้งฐานทัพนะและจากนั้นเนี่ยก็หลับสนิทเลยจ้ะ
คืนต่อต่อมาทหารพลานกลุ่มนั้นไม่เจอเด็กมาแกล้งอีกเลย โอเค
เรื่องนี้ก็เลยเป็นที่เล่าขานต่อต่อกันมาอืม
และผู้คนที่เข้าใกล้บริเวณวัดเองเนี่ย ก็เคยเจอเรื่องแบบนี้ เช่นเดียวกันนะ ครับอืม
ก็เลยทำให้เรื่องชื่อเสียงของไอ้ไข่นี่โด่งดังมากขึ้นมากขึ้นเรื่อย

แล้วก็จะมีคำที่มักจะใช้กราบไหว้บูชา
และพูดถึงไอ้ไข่ว่าไอ้ไข่เด็กวัดเจดีขอได้ไหว้รับ

สาธุนะ จ๊ะ นี่แหละนี่ก็คือตำนานเล่าขานกันมาเนาะ สาธุ สาธุจ้ะ
นอกจากนี้ก็ยังเชื่อกันว่าขออะไรมักจะได้ตามที่ขอ
คนทำมาค่าขายก็บอกกล่าวกับไอ้ไข่ตาไข่ว่าให้ทำมาค่าขายได้มากขึ้น
มีเงินมีทองมีกำไรเพื่อความเป็นสิริมงคลก็เลยนับถือบูชากันมา
แล้วก็รับตาไข่บูชาสักองค์ไหมล่ะ
คะ ฮะ เดี๋ยว เรามาเวฟแม่ค้าเลยนะเนี่ย อ่า ใช่ ใช่ใช่ เข้าธีม เราเน้นขายวันนี้ อะ ล้อเล่น ล้อเล่น
แต่เล่าให้ฟังเฉยว่าถ้าเกิดว่าท่านผู้ฟังเนี่ย
สนใจจะกราบไหว้ก็ไปกันได้ที่วัดเจดีอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชได้เลย จ้า
ไปมาแล้วเหมือนกันไปถึงที่เลยนะคะแต่ว่าถ้าบางคนมีบูชา
อยู่แล้วก็มีวิธีการบูชามาฝากคุณผู้ฟังด้วย เยี่ยมไปเลย
ปรบมือรอเลยใช่ไหมคะเอามาพูดถึงการตั้งหิ้งบูชาไอ้ไข่
เนี่ยสำคัญเหมือนกัน ควรจะตั้งหิ้งแยกจากพระพุทธรูป ครับผม
หรือเทพต่างๆนะคะ ของบูชาตาไข่อะก็
ส่วนใหญ่ที่เราเห็นกันคือประทัดค่ะ อ่าอันนี้คือเป็นจุดเด่น
Signature เขาเลย ครับผม ใช่ ประทัดเนี่ยแหละ เด็กๆชอบ
ของเล่นเด็ก รถบังคับเอ่ยจักรยานเอ่ยอะไรต่าง อ่า
ไฟของเล่นอะไรนู่นนี่นั่น มาได้หมด ใช่ เห็นเยอะ มาก ใช่
หนังกะติ๊กอะ ประมาณนั้นนะคะ อ่าใช่ใช่ใช่
หรือแม้กระทั่งรูปไก่ชน อ๋ออ่าอ่าอ่าเคยเห็นอยู่เคยเห็น
ไก่ชนนี่เราเล่าไปแล้วด้วยนะ รูปไก่ชนหรือขนมเปี๊ยะ นะ ใช่ครับ อา
อัดลม ใช่ หรือที่น้ำแดง ที่เราเคยเล่าไป
ฮอตฮิตมากๆที่เห็นหลายที่เลยก็คือชุดทหาร ตะเบ๊ตามเลย
ชุดทหารเด็กนะคะทั้งหมดเนี้ยคือเครื่องบูชาที่ตาไข่หรือไอ้ไข่
ชื่นชอบซึ่งคนเนี่ยมักจะนำไปถวายหลังจากขอพรแล้วประสบความสำเร็จ
โอเ ค จ้ะ แต่เดี๋ยว นี้แอบได้ยินบางคนเขาบอกว่า ก่อนที่จะขอสำเร็จ อืม
บางคนเอาไปให้ก่อนเลย เออ อัน นี้แล้ว แต่ ความพึง พอใจ ถูกต้องนะคะอ๋อ ให้ไปก่อน เลยให้ท่านก่อนเลย นะ แล้วแต่ สูตรใครสูตรใคร อา
อะสาธุตาไข่จ๋าขอให้ใบตองขายออกสักทีเถอะจ้า เดี๋ยวจะเตรียมของชุดใหญ่ไปถวายเล
อันนี้คือสักขีพยานเยอะมากเลยนะ ล้อเล่นจริงๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะขอตาไข่อะ
เรื่องของการค้าขาย ใบตองไม่ได้ขอให้ขาย ออกในแบบนั้น เออ อะ นะ ครับ โอเค
ผ่านไปละสองเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจของคนค้าขายบรรดาพ่อค้าแม่ค้า พี่รันจ้ะครับผม
มีไหมมีมีองค์ไหนที่อยากเช่าบูชาไหม?
ถ้าส่วนใหญ่ที่ชอบนะ แล้วก็ที่บ้านนับถือเองอยู่ แล้วด้วยคือตาไข่เนี่ยแหละ ครับ ผม อืมอ่า เหมือนกันใช่ ไหม คะ นั่นแหละเนาะ อะ
แต่ยังไม่หมดค่ะ ยังมีสิ่งสุดท้ายอย่างสุดท้ายที่ใบตองจะนำมาฝากคุณผู้ฟัง
อาจัดมา อันเนี้ยขอขอข้ามออกนอกประเทศนิดนึง ขอ บินบินไปจีนแผ่นดินใหญ่เลย อ๋อ ไป go inter เสีย หน่อยเหรอ? อา ไป
ประเทศจีนอีกแล้ว เพราะว่าจริงๆคนไทยมีความผูกพันกับความเชื่อศาสตร์จีนอยู่บ้าง
ก็เลยเชื่อมโยงเรื่องราวของเครื่องล่างโชคลาภวัตถุมงคลที่คล้ายกัน
เครื่องรางวัตถุมงคลที่จะเล่าสู่กันฟังที่เป็นทางสายจีนเนี่ยเป็นองค์เทพ ครับ
และแน่นอนว่าหลายคนคุ้นชื่อกันดีเหมือนกัน
เพราะนั่นคือเทพเจ้าชัยซิงเอียนั่นเอง
ถ้าคนจีนจะเรียกว่าชัยสิงเอียกง
ถูกต้องหรือว่าจ่ายสินเอี้ย

ประวัติของเทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะเนี่ยนะคะเป็นเทพเจ้าของจีนที่ให้คุณทางด้านเงินทองโชคลาภ
คือเรียกง่ายเลยนะเทพเจ้าแห่งโชคลาภค่ะ
ซึ่งก็คือวันตรุษ จี ตรุษ จีน

ครับผม คำว่าชัยสิ่งหรือชัยซิงเนี่ยนะ มีความหมายว่าทรัพย์สินหรือความเป็นสิริมงคล ครับ
ส่วนคำว่าเอี๊ยะหมายถึงเทพเจ้า
โดยเทพเจ้าที่มีการนับถือกันว่าเป็นเทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะเนี่ยจริงๆมีด้วยกันหลายองค์นะคะ อืม
แต่ที่ได้รับความนับถือและบูชามากที่สุดคือฟาลี่ และปี่กั้น อ่า
ซึ่งเป็นบุคคลที่มีตัวตนจริงตามประวัติศาสตร์
ก็ถือว่าเป็นเทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยฝ่ายบุญ
โดยมีกวนอูกับกงหมิงเป็นเทพเจ้าฝ่ายบู
เทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะนะคะเป็นเทพเจ้าที่ประชาชนหลายประเทศเคารพนับถือนะ
อย่างเช่นจีนเองทิเบตฮ่องกงญี่ปุ่นมาเลเซียสิงคโปร์มาเก๊าต่าง
เกือบทั้งแบบฝั่ง เอเชียหมดเลยนะ เนี่ย ครับผม เอเชีย ใช่ไหม คะ
ไฉสิงเอี๊ยะที่มีความเก่าแก่ที่สุดที่พบเนี่ยนะพบในหน้าผาที่ทิเบตนะคะ อ่าประเทศทิเบต
ตรงนั้นคือเรียกว่าเป็นไฉสิงเอี๊ยะปางชำพล
ก็เขามีความเชื่อกันว่าเทพเจ้าชัยซิงเอี๊ยเนี่ยจะเสด็จลงมายังโลกมนุษย์ปีละหนึ่งครั้ง
ในช่วงวันขึ้นปีใหม่หรือเวลาประมาณ๕ทุ่มไปจนถึงตี๑ของวันขึ้นปีใหม่ของชาวจีน
ชาวจีนและผู้ที่นับถือทั้งหลายเนี่ยเขาก็จะต้องมีการตั้งโต๊ะบูชา
แต่ต้องตั้งในที่โล่งแจ้งหน้าบ้านไปเลยนะหรือว่าที่ไม่มีอะไรบดบัง บดบังอะ
ใช่นะคะหลังคานี่จะต้องบังไม่ได้นะคือตั้งดาดฟ้าก็คือให้แบบให้เป็นที่โล่งอะ
ต้องเลยออก ถ้าสมมุติมีหลังคาต้องเลยออกมาเลย ค่ะเอ
ให้พ้นจาก ชายคา นะคะอันนี้คือตามความเชื่อนะคะ ให้พ้น ชายคาเหรอ ใช่ครับ
การไหว้เทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะเนี่ยถือเรื่องของทิศทางและเวลา
รวมไปถึงของไหว้อย่างอาหารขนมเหมือนกัน
คือส่วนใหญ่ที่เขาเส้นไหว้เทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะเนี่ยจะเป็นอาหารเจ
ก็คือละเว้นเนื้อสัตว์ เลย แล้วก็ผลไม้ แล้วก็ขนมที่มีสีสันสวยงาละเว้นเนื้อสัตว์ใช่ครับ ครับ
ได้เลยนะคะแต่ย้ำเลยนะว่าจะไม่ใช้เนื้อสัตว์ แล้วก็มักจะนำสมุดบัญชีบ้างล่ะกระเป๋าสตางค์บ้างล่ะ
หรืออุปกรณ์เกี่ยวกับการเก็บเงินเก็บทองนี่แหละเอามาตั้งบูชาด้วย อันนี้ขอ
ที่ทำมาค้าขายสิ่งนั้นๆ

เอามาไหว้อยู่ในตรง ตรงโต๊ะได้เลยเช่นเดียวกันตรงโต๊ะ อา

เอาของเราที่อยากขายดี

อันนี้สูตรของอาจารย์ป๊าฉันเอง อ๋อ

ต้องเฝ้าทูบไม่ให้ทูบดับกลางทาง

เพื่อให้ควันทูบเนี่ยอวนอยู่ในบ้าน
ให้มันอบอวนอยู่ในบ้านของเราไปเลย
แต่ถ้าเกิดว่าบ้านไหนมีสัญญาณไฟไหม้ก็

เดี๋ยวจะน้ำกระจายกันหมดนะฮะ

แล้วก็ปิดประตูหน้าต่างให้สนิทเหมือน
เหมือนเป็นการแบบว่าให้กลิ่นควันแล้วก็ควันทูบอบอวนอยู่ในบ้านไม่ให้ออกไป

เทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะเข้าบ้านนั่นเอง

นั่นแหละไม่ได้ยากเลยเนาะ จ้ะ
ซินเจียยู่อี่เป็งนี่ต้องใช้

ก็เป็นหนี้อยู่ก็เลยต้องใช้ เอไม่ใช่ถ้า

น่าจะเป็นหลายๆคนโดนใจคนอื่นแน่นอน

สิริมงคลการค้าขายโชคลาภเงินทองนะคะ
รวมไปถึงเครื่องรางและวัตถุมงคลที่ใบตองเอามาเล่าสู่กันฟังในวันนี้

จริงเป็นเหมือนที่พึ่งทางจิตใจ

สำหรับคนที่การทำมาค้าขาย
พ่อค้าแม่ค้าในการทำสัมมาอาชีพ

ก็มีเหมือนกันนะคะยังไงขอให้ทุกคนปังปังปังปุริเยวาตานาเบะไอโกะสินค้าขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าขายหมดไม่เหลือขายดีจนต้องร้องขอชีวิต

ขอให้ร่ำรวยมีโชคมีลาบกันด้วยนะคะ
และที่สำคัญใครอยากเฮงอยากปัง
ห้ามพลาดเลยติดตามรายการของเรา

คุณผู้ฟังจะได้ไม่พลาดเนื้อหาเด็ดที่เราพร้อมนำเสนอให้ได้ฟังกัน
แล้วเราจะไปมูกันให้รู้มูแต่รู้
หมูแล้วต้องรู้เรื่องสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีคุณน้องค่ะสวัสดีค่ะ